ค่ะก็ อย่างที่ทุกๆคนได้ทราบนะคะว่า
ว่าทุกคนคงมีคำถามในใจอยู่แล้วว่า
ทำไมหนูถึงออกมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้
คือเรื่องมันนานมาแล้วแล้วทำไม
ตอนนั้นเนี่ยทำไมหนูถึงไม่เลือกที่จะออกมาพูดอะไรเลย
แต่ทำไมหนูเลือกที่จะเงียบ
ก็อย่างที่บอกค่ะโดยส่วนตัวหนูเอง
หนูเลือกที่จะเงียบ เพราะคิดว่า
เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันจะจบ

ก็อย่างที่บอกค่ะหนูได้

แต่กลับกลายเป็น พี่เขาที่ออกมาพูดอยู่ฝ่ายเดียว

ที่ว่าเรื่องพี่เขามีเรื่องผู้หญิง

แล้วก็จะเรียกว่าอดทนเลยก็ว่าได้
เพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็อดทนมาจริงๆ
แล้วหนูก็เลือกที่จะเงียบที่จะไม่พูด
แต่กลับกลายเป็นว่าก็อย่างที่บอกเป็นพี่เขาที่ออกมาพูด
แล้วหนูก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์
โดนด่าแรงๆ โดนคอมเมนต์แรงๆ
โดนอะไรหลายๆอย่างที่มันมันแรงมากสำหรับตัวหนูในตอนนั้น

แล้วก็ได้ปรึกษาทนายว่าจะขอหย่า
แต่ว่าพี่เขาก็มีการยื้อกันมาสักพักหนึ่ง
ค่ะก็ อย่าง เรื่องผู้หญิง มี รุ่นน้องหนู ส่งมาให้
เป็นการสนทนาในเชิงชู้สาว
ก็ประมาณนี้

พี่เขาก็คือทักไปว่าแบบหาแฟนให้พี่หน่อย

แล้วก็ ประเด็นเรื่องที่ รุ่นน้องหนูได้ไปเจอกับพี่เขา

แล้วก็ไปสถานที่เที่ยวบันเทิงของผู้ชาย
ซึ่งข้อความนี้เป็นข้อความที่ รุ่นน้องหนู แคปมาให้หนูดู
จริงๆมีหลักฐานอีกหลายๆอย่าง
แต่ว่า วันนี้หนูว่าเอาแค่นี้ก่อน
เรื่องแม่ ที่หนูได้มีการโพสต์ไปว่าแบบ
จะด่าใครก็ด่าได้แต่ว่าอย่ามาด่าถึงแม่
คือจริงๆแล้วเนี่ย แม่หนูมาป่วยเป็นมะเร็งที่สมองระยะสุดท้าย
ป่วยเหรอ เดี๋ยวก็ตายละ
หนูว่าเป็นใครฟังอะหนูว่าทุกคนก็ต้องโกรธถูกป่ะคะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเราสองคน

เราก็ได้ตัดสินใจแล้วแล้วเราก็ได้เคลียร์กันจบแล้ว
คือมันไม่ควรที่จะต้องโทรไปหาแม่หนู
แล้ววันนั้นที่หนูโกรธก็คือแม่หนูโทรมาร้องไห้กับหนู
คือเขาพูดอะไรหลายอย่างหนูก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรบ้าง

หนูก็เลยตัดสินใจที่จะโพสต์ลงไปแบบนั้น
เพราะว่าที่ผ่านมา หนูเป็นคนทำงาน ดูแลเลี้ยงแม่ เลี้ยงครอบครัวมาตลอด
โดยที่พี่เขาไม่ได้มา support อะไรหนูเลย
แล้วก็กับการที่พี่เขาพูดว่าไฮโซต้องคู่กับดารา
หนูว่าอันนี้พี่เขาต้องคิดใหม่
เพราะว่า ตอนที่หนูตัดสินใจแต่งงานกับเขา

ความที่หนูอยากอยู่กับเขา
คือหนูเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอยากมีผู้ชายดี

คืออยากมีความสุขกับชีวิตหลังแต่งงาน
คือหนูว่าเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอยากมีความสุขอยู่แล้ว

เพราะว่าการที่หนูได้แต่งงานครั้งนั้น
ไม่ได้มีสินสอดอะไรเลย
แล้วหนูก็ไม่เข้าใจว่าเขา

เข้าเรื่องพี่แชมป์เลยแล้วกัน

หนูก็ยืนยันนะคะว่าหนูไม่ได้คบซ้อน
แล้วก็หนูย้ำอีกครั้งนะคะว่าหนูไม่ได้คบซ้อนจริงๆค่ะ
อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะคะ
หนูได้ตัดสินใจเลิกกับเขา
แล้วก็จัดการอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าพี่เขาเนี่ยยื้อยื้อการหย่ามานานมาก
สำหรับพี่แชมป์หนูไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไง
แต่ว่าสำหรับหนูในตอนนี้หนูคิดว่า
พี่แชมป์เขาดูแลหนูดีมาก
แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนครอบครัว
เขาก็โอเคกับสิ่งที่หนูเลือก
แล้วหนูว่าตอนนี้หนูก็โอเคแล้วค่ะ
แล้วก็ เรื่องเหตุการณ์รถชน ที่สมุยเนาะ
ก็ที่มีประเด็นว่าแบบ มีเอ่อเรื่องแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ก็ย้ำนะคะว่าเราทั้งคู่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลย
แต่ว่าเหมือนตอนนั้นหนูกำลังเดินทางไปเกาะหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเหมือนมีรถเลี้ยวตัดหน้า
ก็เลยหักหลบแล้วก็ได้ไปชนกับราวสะพาน
ก็ ประมาณนั้น

ก็กลายเป็นแฮชแท็ก save ราวสะพานไปนะ
ค่ะ ก็ เรื่องราวก็ ประมาณนี้
แต่ว่าหนูก็ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ
ว่าที่หนูพูดในวันนี้ทั้งหมด เป็นเรื่องจริงค่ะ กับ อันนี้ถามได้ยัง

ก็คือจริงๆเราคุยกันมานานมากแล้ว
คือหนูขอเลิกกับเขามานานมาก
แต่ว่าทีเนี้ยมาติดเรื่องหย่า
คือเขาได้มีการแบบเหมือนยื้ออะ
จนหนูก็เลยคิดว่าจะปรึกษาทนายเรื่องการเอ่อขอหย่ากับเขา
ก็ดึงเวลาอยู่นานพอสมควร
อันนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม เอ่อ

ที่จะคิดว่าจะหย่ากันนะครับ
ถ้าคิดว่าจะหย่าเรื่องคิดว่าจะหย่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วค่ะ
เพราะว่าปลายปีที่แล้วอะหนูได้มีงานฉีกใบทะเบียนสมรสไปแล้ว
ค่ะว่าหนูจะขอหย่ากับเขา เพราะ เรื่องผู้หญิงอย่างที่บอก
ค่ะแล้วหนูก็อย่างที่บอกอะค่ะ
หนูมีหลักฐานในการที่หนูบอกเขาแล้วว่าหนูจะหย่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

อืมแต่เขายืนยันว่าเขาไม่เคยไปเที่ยวอาบอบนวดหรือว่าไม่เคยไหนเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับผม ก็
หนูว่าคนเราถ้ามันจะปฏิเสธอะมันก็ปฏิเสธได้
แต่เชื่อว่า ถ้ามันมีอะไรนอกเหนือจากวันนี้วันที่หนูแถลงไป
แล้วหนูก็มั่นใจว่าหนูก็มีหลักฐานเหมือนกันค่ะ
แสดงว่ายืนยันว่าเขานอกใจเราจริง ใช่ค่ะ แต่คือณตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นใบหย่าเซ็น อ๋อหนู

เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ ไม่ได้มีนะคะ
ไม่ได้ไปดูเขาเลยก็คือเออไม่ได้ติดตาม ในวันที่ได้

คือมันคือหนูว่าตอนนั้นเหมือนแบบ

คือเพราะว่าเราเคลียร์กันจบไปแล้ว

ยังไงมันก็ต้องมีแต่เสียกับเสียอยู่ดี
คือเหมือนเขาโต้กลับมาแรงขนาดเนี้ย

เราจบกับเขาแล้วไปเจอแชมป์ตอนไหนอะครับผม ค่ะ

ถ้าจำได้ช่วงโควิด

โอ้ยมันมีหลายเหตุการณ์มาก อือหื

แล้วก็ได้บอกกับเขาเรื่อง

ก็
ว่าจะได้หย่าก็คือก็สักพักใหญ่ๆอยู่ ทางพฤ
ตินัยดีกว่าว่าแบบคือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย อืมแล้วก็ เราก็ได้มาเจอกับพี่แชมป์ อย่างเงี้ยค่ะอืม ช่วงประมาณเดือนไหนคะพอจะบอกได้ไหมเอ่ย ที่ได้มาเจอกับพี่แชมป์อะไรเงี้ยที่ได้เริ่มคุยกัน ที่ โห เป็นช่วงโควิดเหมือนกัน เออหลัง
หลังจากนั้นนะคะค่ะแต่ว่าหนูขอยืนยันว่าการที่หนูได้มาคุยกับพี่แชมป์
หนูได้เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว

ค่ะเพราะว่ามีช่วงนึงที่พี่เขาอะยื้อไม่หย่า ใช่
เราก็เลยอยากทำอะไรให้มันถูกต้อง
แต่พอหลังจากนั้นที่เราได้ทำอะไรถูกต้องเสร็จแล้ว
หนูก็ถึงค่อยเปิดตัวว่า
อันนี้หนู ไม่รู้เลยว่าที่เขาไม่อยากหย่าเป็นเพราะอะไร
คือหนูว่าอันเนี้ยมันไม่รู้เลยอะคือมันมันมีหลายกรณีมาก
คือหนูก็ไม่สามารถบอกได้
เพราะเราเราอยากหย่าเพราะอะไร

กรณีเรื่องผู้หญิง
แล้วอยู่ดีๆทำไมเขาถึงยอมหย่าให้เรา
เพราะอะไรมีข้อตกลงอะไรกันไหมครับ ก็

พอมันยื้อกันมานานไปแล้วอะ
แล้วมันควรที่จะต้องจบได้แล้ว

แล้วคือมันแล้วมันมันไม่ได้อะค่ะ

คือมันมันไม่มีเหตุจำเป็นเลย

ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปทำไม
เราถึงไม่เลือกจะพูดตอนที่เขาออกมาพูดถึงเรา

หนูเลือกที่จะเงียบดีกว่า

โพสต์เยอะมาก พูดแรงมากพอสมควร

หนูออกมาพูดมันก็เหมือนแบบโต้กันไปโต้กันมา

ไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วหนูว่า
หนูอยากจะทำให้ทุกๆเรื่องมัน

อยากคุยกันได้ปกติไม่ได้อยากจะต้องมาแบบ

ในเรื่องที่เขาโพสต์เราอยากจะบอก
สังคมไหมครับว่าอันไหนมันไม่ใช่ความจริงบ้าง

เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาที่หนู

หนูว่าเขาน่าจะรู้ตัวดี

ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากแต่งงานแล้วก็เลิก

คืออะไรที่เราอดทนได้ในการใช้ชีวิตคู่
หนูก็พยายามทำพยายามประคับประคองให้มันดีที่สุด
แต่พอมันมาถึงจุดนึงแล้วมัน มันเดินไปต่อด้วยกันไม่ได้
แล้วหนูว่าหนูอดทนมามากพอสมควรแล้วกับ เอ่อหลายๆอย่างเนาะ
ทั้งเรื่องแม่ อันนี้คือหนูโกรธมาก
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วหนูว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้ด้วยซ้ำ น้ำหวานในการหย่าเราได้มีข้อตกลงหลังใบหย่าไหมครับว่าห้ามพูดถึงกันหรือห้ามโพสต์ถึงกันหรือห้ามโพสต์ใส่ร้ายกันหรือว่าหย่าปกติเลย ไม่มีเลยค่ะปกติก็คือเตรียมเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน

ก็อยากเป็นคนทั่วไปปกติเลยไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วถ้าหลังจากนี้เขาจะมาโพสต์อีกถึงเราอีกเราจะทำการยังไงเขาบ้างครับ ก็ก็ต้องรอดูอะค่ะว่า
ก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องที่หนูพูดมาทั้งหมดในวันนี้มันคือเรื่องจริง
หลังจากเนี้ยก็ ต้องแล้วแต่คนฟังและคนดูพิจารณา แล้วแต่พี่เขา
ซึ่งหนูก็บอกแล้วว่าพี่เขาน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด
อันนี้พี่เซ็นใบหย่าไปเมื่อวันไหนครับ เออ อืมเอามา
อันนี้เป็นไปอะเอ่อเดือนสิงหาค่ะ ก็คือตอนนี้ไม่มี

มาเริ่มที่รักใหม่ รักใหม่ที่มาพร้อมกับดราม่าทุกอย่าง รู้สึกยังไงบ้างว่าคนคนมองว่าเป็นคู่รักสายฟ้าแลบที่มันรวดเร็วเกินไปแล้วมันก็มีดราม่าต่าง อืม อ่า รู้สึกยังไงหรอ ปีชง ก็ จริงๆก็ พี่ชม
มันก็เลยเหมือนเป็นการคลิกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเรา
ตอนแรกเหมือนเราคบกันเป็นเพื่อนก่อนด้วยซ้
เริ่มต้นรู้จักกันได้ยังไงคะ อ่า
เป็นกลุ่มกลุ่มเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนแนะนำมา
แล้วพอพอมันมันเริ่มคุยกันในช่วงที่มันมีข่าวมันทำให้เราแบบกด
กดดันไหมเหรอก็

ตอนนั้นก็กดดันเหมือนกันแต่ว่า
อย่างที่บอกอะค่ะ คือเราสองคนหรือคน
คนในครอบครัวคือจะรู้เรื่องอยู่แล้วว่า
เรื่องมันเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ได้
ออกมาพูดมันก็อึดอัดเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้สามารถแบบ
จะไปได้จะไปอธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่าเออเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะ

แต่แต่ละคอมเมนต์เราได้อ่านใช่ไหมครับมันค่อนข้างเลวร้ายมาก อ่าอ่านค่ะ แรงมากจริงมันรู้สึกไงเมื่อพออ่านแล้วมันคนตัดสินกับภาพที่ออกมา
กับข่าวที่เกิดขึ้น ก็อย่างที่บอกอะค่ะเพราะว่า
คนภายนอกเขาไม่ได้รู้เรื่องราวจริงๆว่า เรื่องมันเป็นยังไง
จริงๆก็ไม่ได้คิด
จริงๆหนูอ่านแล้วแหละแต่ว่าหนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า
สุดท้ายแล้วอะคนนอกเขาไม่ได้รู้เรื่องจริงของเราเลยสักนิดเดียว
ก็มีค่ะก็พี่เขาก็ให้กำลังใจ พี่เขาสตรอง

อย่างที่บอกมันหนูอาจจะไม่พูดอะไรดีกว่า
เพราะว่าเป็นเรื่องของพี่เขาด้วย
แล้วก็ ตอนนี้ก็ให้เขาไปเคลียร์เองดีกว่า
แต่กับความสัมพันธ์กับรัศมีแขเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ

พี่เขาโดยปกติแล้วก็คุยได้เหมือนเดิมค่ะ
อย่างเหตุการณ์ในวันนั้นเรามีโอกาสพูดคุยหรืออะไรยังไงบ้างคะ เอ่อมีค่ะก็ก็
อย่างที่บอกไปก็คุยกับเขาแล้วค่ะ
ก็โอเคนะคะ ก็จริงๆไม่ได้มีอะไร

จริงๆมัน พี่ก็ถามหน่อยว่าทำไมถึงต้องฟ้องรัศมีแขกลับมา ฟ้องกลับรัศมีแขเพราะอะไรอะ อ๋ออันนี้ไม่

เพราะว่าคนจะงงเลยว่าอยู่ดีคือเขาโดนกระทำแต่อยู่ดีมันก็โดนฟ้องกลับ อืม
ด้วยความที่เราเป็นคนกลางเรา อธิบายเท่าที่หนูอธิบายได้
ก็เป็นคนกลางหนูก็ไม่พูดดี กว่า ยิ่งจะย

ด้วยความที่เรารู้จักทั้งคู่และนี่ก็แฟนเรานั่นก็เพื่อนร่วมงาน
ก็หนูก็ เอาจริงหนูก็ไม่ได้อยากให้มีปัญหากัน
อะไรที่มันสามารถไกล่เกลี่ยกันได้
ก็ ก็ตามนั้นนะคะก็ไม่ได้อยากให้มีปัญหากัน
จริงเรากลัวเพื่อนในวงการแบนไหมคะเพราะว่าแบบเออหลายๆคนก็เริ่มกลัวที่จะแบบเข้าหาเราหรืออะไรแบบเนี้ยด้วยเป็นเพราะเป็นเพราะแฟนเรา ก็ถามว่ากลัวไหม จริงๆก็ มีนิดหน่อยแต่ว่า
หนูเชื่อว่าถ้าคนที่รู้จักหนูจริงๆอะอืม เขาจะหนูว่าเอาจริงๆมันถ้ามันเป็นเรื่อง

อยากยุ่งเท่าไหร่ อืม อยากมีใครแบบมาแบบ กลัวกลัวคนมองไหมว่าแฟนเราพี่ขอโทษนะเป็นมาเฟีย กลัว

เอาจริงค่ะแต่ว่าคือหนูไม่รู้ว่าในสิ่งที่ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่เขาเป็นแบบไหน
อืม ข่าวที่เกิดขึ้นกระทบกับงานของเรา เอ่อ
กระทบไหมหนูว่าก็ปกติค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มี งานมี อีเวนต์แล้วก็มียังมี ถ่ายงานละครอยู่ มี อีเวนต์ด้วย
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เรามองไงบ้างเรื่องนี้ อ๋อหมายอ๋อ
จะบอกว่าอะไรอะก็จะตอบแทนเขาไม่ได้
แต่ว่า หมายถึงว่าเดี๋ยวคนจะมองว่าแบบเป็นไฮโซปลอมอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกเหมือนจริงๆพี่เขาก็มีข่าว

เขาก็มีหลักทงหลักฐานของเขาเหมือนกัน อืมมันก็

ถ้าคนมันจะพูดว่าจริงไม่จริงอะ

แต่ก็อย่าง เวลาที่เราสัมผัสกับพี่เขาคือเป็นยังไงสำหรับ โอ้ยพี่เขา
เป็นคน

ก็ตรงกันมันก็ตรงกันข้าม

สอง คนอะไรอย่างเงี้ยเออเวลาที่เขาอยู่ เอ

ก็จะบอกว่าเขาอ่อนโยนกับหนูมาก

เราจะรีบแต่งงานเพราะว่าเราท้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงกับตรงนี้ อ๋ออัน
มีตกใจนิด ว่าแบบเฮ้ยข่าวมันออกมาได้ยังไง
ก็ยังไม่รีบค่ะก็คืออยู่แบบนี้หนูก็มีความสุขอยู่
แต่ว่าเรื่องอนาคตหนูไม่รู้ว่าหนูอาจจะได้เลิกกับพี่แชมป์ก็ได้
หรือคบต่อก็ได้ หรือเราอาจจะแต่งงาน หรือเราอาจจะไม่ได้แต่งงานก็ได้

ได้ไปเจอครอบครัวของไฮโซแชมป์บ้างยังคะ

แล้วลูกล่ะคะได้เจอลูกไฮโซแชมป์ไหมคะ เอ่อ

สนิทสนมกันไหมคะหรือเจอบ่อยกันแค่ไหน

ค่ะ ก็พ่อเขาไปหาก็ได้ไปเจอ
ใช่ไปรับลูกเขาที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าแต่งตัวเราเองก็คือเข้ากับน้องได้
ใช่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เขาเรียกเราว่าอะไร ค่ะ อะน้องน้องเขาเรียกเราว่าอะไร ยังไม่

ยังยัง พี่ พี่หวาน เลยไงพี่น้ำหวาน พี่สาว พี่ว่าพี่ สาว ก็เป็น พี่ ค่ะ มันทำให้เรามองอนาคตมากขึ้นกับผู้ชายคนนี้ยังไงบ้างถึงขั้นแต่งงานเลยไหมครับ ก็
ถึงขั้นแต่งงานไหมก็อย่างที่หนูบอกอะค่ะมัน

แบบ happy แต่อนาคตเราไม่รู้ว่าเราจะได้แต่งงานกันไหม
ค่ะตอนนี้ก็คือยังให้ทนายดูอยู่อะค่ะ

บางทีมันหนักแล้วบางทีแบบ
มีบางคอมเมนต์แบบ

คือหนูว่ามันมันเกินขอบเขต
ไปนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือจ

คือด่าได้แหละ หนูไม่ว่าอะไรหรอก
แต่คือบางทีมันมันเยอะเกินไป

คือมันหนูว่ามันอันเนี้ยมันไม่สมควร
ก็เลยมีปรึกษาทนาย
ค่ะ อันนี้อยู่ในช่วง
เอาถึงร้อยเลยค่ะ อ่า

ฟ้องฟ้องแน่นอนฟ้องแน่นอนอันนี้คือ

ใช่กำลังคัด ยกตัวอย่าง แบบว่าที่เราหนึ่งในร้อย
คำว่าเจ็บเจ็บเลย อะไรบ้าง โอ้ย

หนูจำไม่ได้เลยเพราะมัน เยอะ มาก มัน เยอะ มาก

คือเราคือเราอ่านแต่เราหนูไม่อยากเอามาเก็บอะ

เราก็แบบเออแคปไว้อันเนี้ยมันเกินไปอะ

แล้วก็รวบรวมที่

ด็ดๆเนาะ เออเด็ดๆอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะคะ เด็ด ว่าไปลบไม่ทันแล้วใช่ไหม เขาอ่าน
ทันไหมแต่คือเราแคปไว้แล้วค่ะ รู้สึกไงคนเขาไม่
ก็ จริงๆรู้สึกอะไรจริงๆหนูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่า อย่างที่บอกอะคือคนนอกเขาไม่ได้มารู้เรื่องครอบครัวของเรา
แล้วหนูจะไปนั่งโพสต์ไปนั่งอธิบายมันหนูว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปนั่งโพสต์เรื่องครอบครัวให้คนอื่นเขาฟังอะไรเงี้ย
ก็ใครเขาจะว่ายังไงมันเราไปห้ามใครเขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อันนี้เราจะจัดการยังไงคะแบบเรียกค่าเสียหายหรือว่าติดคุกเท่านั้นหรือว่ายังไง อ่า
เดี๋ยวต้อง รอพี่ ทนาย อีกทีหนึ่งว่าเราจะทำยังไงต่อดีผู้เข้ารอบ ยังไม่ทราบเลยใช่ อันนี้ต้องรอ
ฟ้องแน่นอนใช่ไหม แนวโน้มคือฟ้องแน่นอนมีฟ้องแน่นอนเกิดขึ้น ค่ะ แน่
วโน้มเหรอคะ มันถามมัน ถามมันไม่ได้ถามมันกลัว ก็
ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอทนายเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนึงเพราะอย่างที่บอกตอน

เหมือนพอเราเวลามันผ่านไปผ่านไปแล้ว
คอมเมนต์ต่างๆ

คือมันมันเหมือนแบบมันยังเป็นเงาติดตามตัวหนูอยู่อะ

หนูว่าหนูจะปล่อยผ่านไปแหละแต่ว่าหนูคิดว่ามันไม่ได้
แล้วหนูก็อึดอัดใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาแบบทุกสิ่งทุกอย่าง

ก็เลยตัดสินใจออกมาพูดในวันนี้
ต่อให้มันจะสายเกินไปหรือต่อให้มันจะนานเกินไป
หนูว่าวันนี้หนูได้มาเคลียร์ตัวหนูเองแล้วอะ

เหมือนหนูสบายใจว่า
ระหว่างทางมันมีกระทบจิตใจไหมกับคนมองเราคนถามเราว่ามันเป็นอย่างในข่าวจริงไหม

ในวันนี้ เรื่องภาพลักษณ์เราเองล่ะคะด้วยคนที่ก็จะ
แต่พอคนตัดสินจากข่าวไปแล้วมันซีเรียสกับเรา

หนูได้ตัดสินใจมาแถลงในวันนี้แล้ว

หลังจากวันนี้คนจะเชื่อหนูหรือไม่

หนูได้มาพูดความจริงแล้ว
แล้วหนูได้สบายใจกับ

ต่อไปนี้คือถ้าคนจะมองหนูยังไงก็